คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เนี่ยเราเพิ่งโปรโมทประชาสัมพันธ์งานไปเองนะ
เป็นการจัดการแสดงพวกอัญมณีเครื่องเพชรเครื่องพลอยอะไรต่าง
แล้วก็เป็นงานใหญ่ประจำปีมีทุกปี
ปีนี้เนี่ยมีคนร้ายเป็นชาวฟิลิปปินส์
คือตั้งใจบินมาเพื่อการนี้ ตั้งใจมาเพื่อมางานนี้เลย

ไปวันแรกของงานเลยนะแล้วก็ไปขโมยโอ้
ขโมยเพชรมูลค่าสามแสนบาท
ตำรวจเก่งค่ะจับได้จับได้ขณะที่กำลังจะขึ้นเครื่องอยู่แล้ว
กำลังจะขึ้นเครื่องออกนอกประเทศแล้ว

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้เลยวินาทีที่คนร้ายเป็นชาวฟิลิปปินส์
คนร้ายใช้เวลาห้านาทีเท่านั้น
คือคนร้ายเนี่ยทำทีเป็นคุยกับเจ้าของร้านขอดูนู่นดูนี่แล้วก็ขโมยสร้อย
หนีไปมูลค่าประมาณ สามแสนบาทนะคะ
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุคนร้ายมากันสองคน
คนร้ายทำทีว่าอยากจะซื้อต่างหูเพชรแล้วก็ขอดูหน่อย
ระหว่างที่นำต่างหูเพชรขึ้นมาให้ดูเนี่ยคนร้ายคนที่สอง
จากนั้นก็อาศัยช่วงจังหวะเผลอค่ะคุณผู้ชมก็คว้าสร้อยเพชรไปเลย
เจ้าของร้านบอกว่าไม่รู้ตัวเลยนะ จังหวะที่เขาขโมยไปอืม
ไม่รู้ตัวจริงลองไปฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
จะมีลูกค้าสองคนนะครับที่ว่าเขาเดินเข้ามาดูสินค้า